ผู้หญิงคนนึงคือไปทำบุญหลังวันออกพรรษาไปทำบุญปั๊บ
ปรากฏว่าเธอขี่มอเตอร์ไซค์แล้วหลุดโค้งคอหักตายนะคุณผู้ชม
ทีนี้ตอนกู้ภัยไปถึงเนี่ยกู้ภัยเขาต้องไลฟ์ถูกไหมคะ ใช่ฮะ
แล้วจังหวะที่ไลฟ์มาดูย้อนหลังอีกทีนึง
เห็นเหมือนเหมือนมีผู้หญิงแก่แสยะยิ้มเป็นตัวตายตัวแทนหรือเปล่า ครับ

ผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงบ่
ไหนเกิดอะไรขึ้นคุณ เดี๋ยวจะวงให้เห็น
เดี๋ยวจะวงให้เห็นแล้วบอกว่าเป็นคนแก่
แสยะยิ้มใช่หรือเปล่า
อันนี้เอาให้ดูก่อนตอนที่กู้ภัยเขาไปถึง

ไปช่วยผู้ที่ประสบเหตุตอนแรกอะค่ะ
แล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยขนลุกถ่ายติดวิญญาณหรือเปล่า

เดี๋ยวตรงวงเดี๋ยวให้ทีมงานวงให้ด้วย
แล้วเดี๋ยวจะให้ฟรีสภาพค้างไว้ด้วยนะคะ
นี่ตอนที่ไปช่วยเหลือรถมอเตอร์ไซค์ประสบอุบัติเหตุ
กโค้งถนนท้ายหมู่บ้านโนนตูม
ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ
แล้วพอไปถึงเนี่ยวงไว้แล้วนะ

ตายมีจริงคนตายเนี่ยก็คือนางกระหนกวันนินสไหล
อายุสี่สิบเก้าปีคือสภาพคอหักเสียชีวิต
แล้วก็มีแผลถลอกที่แก้มซ้ายเลือดไหลออกปากส่วนนู่นค่ะ
ดูสิคุณผู้ชมคือตอนที่ไลฟ์อะ

แต่พอมาดูไลฟ์ย้อนหลัง
แล้วก็เห็นว่าใช่ผู้หญิง
เหมือนกับสยะยิ้มหรือเปล่า อันนี้เราฟรีซภาพนะ เหมือนใบหน้าคนแก่

คือเมื่อวานผมซูมเข้าไปใกล้เพราะผมเห็นคลิปนี้ใช่
ผมซูมเข้าไปใกล้มากเหมือนจริง

เพราะว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะเคยตายตรงจุดนี้มาก่อน
แล้วเหมือนกับต้องการตัวตายตัวแทน
ก็เลยทำให้เนี่ยนางกระหนกวันเนี่ยมาเสียชีวิตตรงนี้หรือเปล่า
ซึ่งนอกจากเจอศพของนางกระหนกวันแล้ว
คือรถมอเตอร์ไซค์เธอสภาพก็คือพังเสียหาย
ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะนะมีร่องรอยล้มถลาย
ตอนที่ไลฟ์อย่างที่บอกว่ากู้ภัยไม่เห็นหรอก
แต่พอมาดูย้อนหลังก็ขนลุกเลยแต่ชาวบ้านเขาเชื่อเลย
เขาบอกว่านี่แหละคือตัวตายตัวแทน
วิญญาณผีคนเก่าไม่รู้อาจจะเป็นผู้หญิงแก่หรือเปล่า
ต้องการเอาชีวิตคนอื่นจะได้ทำให้ตัวฉันเนี่ย

ชาวบ้านเขาบอกว่าตรงจุดนี้ต้องทำบุญนะ
จะได้อุทิศส่วนกุศลให้กับคนที่เคยตายณจุดนี้
ทีนี้ไปถามสามีของนางกระหนกวันหน่อยค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้หมู่บ้านเนี่ยเขามีการกินเลี้ยง
ฉลองวันออกพรรษากันเมื่อวันอาทิตย์
ตอนนั้นตอนค่ำตัวผมไม่ได้อยู่กับเมียนะ

แล้วเมียผมก็นั่งสังสรรค์อยู่กับเพื่อนในหมู่บ้าน
ยังนัดกับเมียไว้เลยว่าเดี๋ยวไปเตรียมของเส้นไหว้

จะได้ไปไหว้ผีปู่ผีนา
ทีนี้เมียผมเนี่ยมาประสบอุบัติเหตุเชื่อไหม
เถียงนาที่ผมอยู่เนี่ยห่างจากจุดที่เมียผม
รถมอเตอร์ไซค์แหกโค้งสี่สิบเมตรเองคุณ

ใกล้กันมากค่ะแล้วทำใจไม่ได้ด้วย
เมียมาด่วนจากไปแบบนี้ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่านางกระหนกวันอาจจะขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วสูง
แล้วก็เสียหลักหลุดโค้งตกถนน
ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ทีนี้เรื่องภาพถ่ายติดวิญญาณเราก็อยากรู้ไง

เรื่องควันส่วนภาพถ่ายติดวิญญาณเราถามอาจารย์ออสแล้วกัน

อาจารย์ออสบอกว่าคำนี้คุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยิน
อาจารย์ออสคิดว่าน่าจะมาจากแบบนี้แหละ
คือสมองเราจะพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งต่างรอบตัว
แล้วก็จินตนาการออกมาคล้ายกับเห็นเป็นรูปใบหน้าคนบ้าง

จำได้ไหมมองก้อนเมฆเอ๊ะเมฆก้อนนี้เหมือนเป็นรูปอะไรนะ
เหมือนเป็นพญานาคเลยเหมือนเป็นภูเขาเลยอะไรแบบนี้ค่ะ
อาจารย์ออสบอกว่านี่แหละเป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาแพริโดเลียนั่นเอง
แล้วอย่างหนึ่งคือที่ตรงนั้นแสงมันน้อยที่มืดด้วย
ก็เป็นไปได้ที่จะมองเห็นสิ่งรอบจินตนาการเป็นรูปต่างนะคะ
ยิ่งถ่ายด้วยกล้องมันอาจจะมีแสงสะท้อนอะไรต่างอาณานะครับ
ในเรื่องของอุบัติเหตุก็ต้องเตือนภัยกัน
เรื่องของความเชื่อเราก็ไม่ลบหลู่นะครับ